เราก็จะมีสาเหตุอะไรบ้างนะไฟฟ้ารัดวงจ

โอ้โหเห็นไหม้ขนาดนี้

มูลค่าทั้งหมดรวมทรัพย์สินรวมบ้านเบอร์เนี่ย

คือเป็นบ้านในบ้านทรัพย์สินเขาเยอะ อ๋อ

นอกจากเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรที่เราจะได้ยินกันแล้ว
อีกอันนึงเนี่ยนะสาเหตุก็คือพวกจุดทูบจุดเทียนไหว้พระ
อันนี้ใช่อันนี้เป็นอย่างหลังที่บอกค่ะ
พอจุดทิ้งไว้แล้วไฟมันก็โหมไหม้บ้านสองชั้นแบบนี้
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงสายค่ะ
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สามสามห้าทับสอง
อยู่ที่อำเภอชะอวดของนครศรีธรรมราช
ครึ่งชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะ นี่เหมือนจะเหลือแค่เรือนข้างหน้าเลยนะ
ใช่คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณกาญจนาอินสีทองเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ขึ้นไปจุดทูบจุดเทียนไหว้พระที่ห้องพระชั้นสอง
แล้วก็พากันมานั่งพักผ่อนกับพ่อแม่แล้วก็ญาติที่ชั้นล่าง
พอนั่งสักพักนึงควัน

ก็เลยคิดว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากการจุดทูบจุดเทียน

ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยนะตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ย
คุณกัญจนาแล้วก็ญาติญาตินี่วิ่งหนีตายออกมา
ไม่นะคะไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าไฟไหม้บ้านทั้งหมดเลยค่ะ
เบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหายตัวบ้านด้วย
อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านไม้ทรัพย์สินในบ้านข้าวของเยอะค่ะ
มีมูลค่าด้วยไม่ต่ำกว่าหกล้าน
ตำรวจทางพอถอเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ